ส่วนศึกยอดมวยไทยรัฐวันเสาร์นี้นะคะ

ไปลองฟังบทสัมภาษณ์ของนักมวยคู่เอกที่เขากำลังจะชกกัน

พยักหน้ายกยกวิทยาเพชรสี่หมื่น
ด้วนเดือดระเบิดเดินดินหนักเหลือเกิน

แล้วก็นักชกทั้งสองนี่มีความมั่นใจขนาดไหนนี่

วันนี้ก็เจอวิษณุพรครับ
เขาก็เป็นมวยฝีมือเตะขาต่อยหมัดครับ
ก็จับตาผมยกสามยกสี่ครับ
ผมจะเข้าวงในแล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีครับ
ก็ช่วยเป็นกำลังใจและเชียร์ผมด้วยครับ

ไฟต์นี้ผมร่างกายดีมากครับ
ผมมั่นใจว่าผมต้องชนะให้ได้ครับ
ผมจะเดินเข้าไปเตะขาต่อยหมัด

เอาละครับไปดูการฟิตซ้อมมาเริ่มกันที่มุมแดงนะครับ

ยกวิทยาก็ขึ้นมาเก็บตัวที่ค่ายเดชรัฐของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ

ไฟล์นี้บอกว่าให้ดูกันยาวเป็นหนังชีวิตนะครับ
ยกสามยกสี่ซัดเข่าแหลกแน่นอนครับ
เอาละครับไฟล์นี้เจอกับวิศนุพร
โอ้โหเขานี่ประเภทเตะขาต่อยหมัด

ครับก็ใช้บังแล้วก็เข้าไปปั้มเข่าที่เขาถนัดนะครับ

เพราะหยกวิทยาเป็นมวยเข่าในเหนียว
คือเรามีข่าวอยู่แล้วเกมปลายเนี่ย
เราจะเข้าไปจับตีวงในรูปร่างเราก็ได้เปรียบ
ต้นที่เขาเตะขามานี่กันยังไงครับ
ก็ยกบังนะครับเพราะอาจารย์สุรัตน์เขาเซ็นไว้เรียบร้อยแล้วครับ ครับ

ต่อยหมัดก็บล็อก ก้มครับเก็บคางหน่อย
ลูกที่จะชนะก็คือเข่าวงในแน่นอนนะ

เพราะว่าอาจารย์สุรัตน์ดูแลการฟิตซ้อมอยู่ร่างกายเป็นยังไงบ้างครับ

ก็ถึงวันนี้ก็ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
คิดว่าไปถึงวันชกก็คงจะ ชกได้
มวยอาจารย์สุรัตน์รับประกันอยู่แล้วว่าถ้าไม่มีแรงก็ ให้เลิกไป
นะครับเพราะว่าในเรื่องไม่ไม่มีแรง คงไม่มี นะครับ
อาจารย์พูดอย่างนี้นักมวยได้ยินเหงื่อตกเลยนะ
คือถ้าแพ้ฝีมือไม่ว่าถ้าแพ้หมดแรงนี่คุยกันยาวเลยนะ
แกนของผมอยู่แล้ว แล้วก็โดยเฉพาะชกกับมวยที่ต่ำชั้นอย่างเงี้ย

มาข้ามตีเก่าเราก็ใช้ศอก ใช้ศอกแก้ เตะขาต่อย
ผมว่าได้กินแน่ ต้นต้นก็ตามสไตล์เตะขาต่อยหมัดมาก่อน
แล้วก็เขาเนี่ยมาเล่นวงในแน่ยกสามยกสี่มีศอกดักแน่นอน แล้วมีอะไรอีกไหม แล้วผมก็
อย่างนั้นมวยอย่างนั้นผมไม่กลัวอยู่แล้วต้องใช้ศอก
ก้าวมาก็ใช้ศอกแต่ก็แพ้หมัด

เคยใช้ชนะน็อกคู่ชกมากว่าสิบไฟล์
อาทิชนะน็อกเหล็กแหลมยกสามที่ตรังครับ
ส่วนวิศนุพรเป็นมวยเตะต่อยรุนแรงนะครับ

เช่นชนะน็อกราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชยกสี่ที่ไทยรัฐนะครับ
ชนะน็อกขุนศึกเล็กอขวัญเมืองยกสามที่ไทยรัฐ
ห้ามพลาดคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
นักชกจากสองภาคเสือใต้ปะทะสิงห์อีสาน
ยกวิทยาซัดวิศนุพรเดือดทะลุจอแน่นอน
แล้วเจอกันบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป